เรื่องของความไม่สบายใจของผู้ที่ อยู่ใกล้กับคนที่มีพฤติกรรมแปลกประหลาดไม่ปกติ
มีอีกที่หนึ่งที่ชนบุรีค่ะอันนี้เป็นโพสต์ของเจ้าของหอพักที่เขาบอกทนไม่ไหวแล้วค่ะ
เพราะว่าผู้ชายคนนี้เมากินเหล้าพอเมาแล้วเคาะขวดแล้วก็เหมือนกับคนไม่ปกติ
เขาก็กลัวลูกคนที่อยู่หอพักก็กลัวตอนนี้หลายคนก็ย้ายออกจากหอไป
สร้างความเดือดร้อนให้กับเขาเป็นอย่างมากค่ะ
อันนี้ก็คือโพสต์ของเจ้าของหอพักแห่งหนึ่งในจังหวัดชนบุรี

บอกเขาได้รับความเดือดร้อนค่ะมันมีแบบนี้อยู่ที่หอเขา
คือผู้ชายคนนี้ขอเงินที่ร้านสะดวกซื้อ
พอได้เงินก็ซื้อเบียร์มาดื่มดื่มหน้าหอพักเขานั่นแหละ
แล้วก็พูดคนเดียวก็กลัวว่าจะคุ้มคลั่งนะ
คนในหอก็อยู่ไม่ได้จะออกมาซื้อของก็ไม่กล้าออกมา
แล้วเคยแจ้งตำรวจเอาตัวไปสุดท้ายก็กลับมาอีกค่ะ
คือเจ้าของหอเขาก็ออกมาร้องว่าใครจะช่วยแก้ปัญหาให้เขาได้บ้าง
เพราะว่าลูกหอเนี่ยก็ย้ายหนีกันแล้วตอนนี้นะคะ

ผู้ชายในคลิปเนี่ยชื่อว่าในพบนะคะอายุห้าสิบหกปี
ก็คุยกับผู้สื่อข่าวก็คุยรู้เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องบ้างนะคะ
แต่เขาก็บอกผู้สื่อข่าวบอกเขานอนตรงนี้ทุกวัน
ไม่ได้ทุบขวดเบียร์นะแต่เคาะเนี่ยเคาะจริง
แล้วเคาะให้ผู้สื่อข่าวดูด้วยเคาะให้ดูด้วยนะคะ
ทีนี้พอไปถามคนเช่าหอพักเขาก็บอกว่า
มันทำให้เขารู้สึกไม่ปลอดภัยนะคะ
ไม่กล้าออกมาซื้อของตอนดึกนะคะ

อยากจะให้หน่วยงานไหนก็ได้ช่วยเหลือหน่อยนะคะ
ถ้าป่วยก็ช่วยเอาไปรักษาทีถ้าปล่อยเอาไว้เนี่ย
ก็กลัวว่าต่อไปก็จะเกิดปัญหาค่ะ
เมาแล้วก็นั่งตีขวดนั่งอะไรเนี่ย อ๋อเคาะขวดก็อะไร
เคาะขวดมั่งปลาขวดมั่งมาริมถนนเนี่ย
ตีสองตีสองเข้าไปหลังเซเว่นไปนอน
อยู่หน้าเซเว่นฉันถามว่ามันที่เอกชน
เออแล้วคนที่หอเขาก็กลัวกันสิ